แดง เดี๋ยวไปเอาชุดมาไอ้ชุดวัน ฮาโลวีนยังอยู่
ถอดหัวแล้ว ให้ดูอันนี้พี่ว่าอะไรคะแสงแดงๆกระสือไหม
เอาไงพี่ ไม่เอาชุดแล้ว ให้ดูอันนี้ก่อน เอาชุดมา เอา
มันแดงมันวับวับ แล้วมันก็ลอยไปก็เป็นแสงขาวใช่ปะดอม

จากกล้องวงจรปิดที่จับภาพได้

พี่เจ้าของคลิปคนนี้เขาเชื่อแบบนั้นค่ะ

เดี๋ยวมาดูกันหน่อยค่ะคลิปนี้เนี่ยที่เห็นเนี่ยนะคะ
ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันคืออะไรกันแน่
แต่เมื่อวานตอนเย็นนะอยู่ตรงกลางทุ่งนาเลย
นี่พื้นที่ตำบลบ้านผือที่พลพิสัยของหนองคายค่ะ
ไปคุยกับเจ้าของคลิปคุณลุงสุรพงศ์อ่อนแก้ว
เอ่อถามถามเรื่องนี้
ผมลุงเล่าให้ฟังผมเป็นคนหนองคาย
ผมมาทำงานที่โรงงานที่ระยอง
แล้วปีหน้าผมวางแผนแล้วแหละเดี๋ยวผมจะไปปักหลักใช้ชีวิตอยู่ที่บ้านเกิดที่หนองคายผม
แล้วทุ่งนานั้นน่ะเป็นที่นาของผมแหละผมปรับปรุงที่นาเอาไว้จะทำโค้งหนองนา
ผมก็เลยเอากล้องวงจรปิดไปติดไว้
พอช่วงค่ำที่ผ่านมาเนี้ยแฟนผมเปิดกล้องดูแล้วเห็นดวงไฟสีแดงลอย

นี่ไงเขาก็เลยเปิดให้นักข่าวดูแล้วกล้องมันแพนแพนได้ใช่ไหม
ก็แพนไปรอบเลยดูสิมีอะไรอะมีต้นกล้วยอยู่ เออแล้วก็เป็นทุ่งนา ใช่

ไอ้จุดที่เห็นกระสือ มุมไหนมุมไหนที่ว่า
เดี๋ยวก่อนก็มุมจุดแรกเลยตอนแรกเลยมุมตอนแรก
เหรอที่เป็นมุมเดียวกันกับตอนกลางคืนนะนะ ใช่
พี่เขาก็เลยบอกไงว่าเนี่ยอันนี้แพนให้ดูก่อน
นี่มุมมุมตรงนี้นะแล้วเดี๋ยวพี่ดูมุมแรกตอนย้อนกลับไปนะคะ

นี่แหละ นี่ มันจะลอยไป อ๋อตรงนี้โอเค มันจะมีอะไร
เออเป็นอะไรได้บ้างพี่เบิร์ตบอกแมลงใช่ไหม

อะโดโดนบินต่ำมากไปนะ ดอม นี่มัน เหมือนกับเป็นเป็นที่คนในบ้านคนในยุ้งข้าวอะไรอย่างเงี้ยเลยใช่ไหมอะเออเออ ตามไปหน่อย
ตอนแรกผมเข้าใจว่าดวงไฟดวงนี้เป็นไฟจากรถหรือว่าไฟจากคนนั่นแหละ
หรือ มอไซค์มอไซค์ พอดูโหพี่แต่ว่าพี่ดูคลิปตอนแรกคลิปซ้ายมือตอนแรกมันอยู่ใน
แอร์เรียในพื้นที่ของตัวที่พักเลยนะ
เพราะมันลอยจากตรงนี้แล้วมันลอยออกไปมอเตอร์ไซค์ที่ไหนจะมาอยู่ในบ้านแล้วลอยออกไปแบบนั้นถูกปะล่ะ
เนี่ยเนี่ยตรงนี้ตรงนี้ หรือคนมาถือไฟส่องเหรอ
มันดู ตะเกียงเหรอยังมีใช้อยู่เหรอ ก็ไม่แน่ อืม
ก็แปลก ทีนี้อย่างหนึ่งนะผมคิดว่าทีแรกไฟจากรถหรือเปล่าไฟจากคนหรือเปล่า
แต่พอดูคลิปกลางวันมันไม่มีบ้านคนอยู่ไงมันเป็นทุ่งนาเป็นป่ากล้วย
มันยากที่จะมีรถไปอยู่กลางทุ่งนาจะมีคนไปอยู่กลางทุ่งนาที่นาของผม
ตรงนั้นน่ะแล้วผมเชื่อว่านี่แหละกระสือ เรื่องนี้นะผมเชื่อว่าเป็นกระสือ
ใครที่ดูข่าวอยู่ตอนนี้อาจจะรู้สึกว่าไม่เชื่อกระสือผมไม่ว่าอะไรเลย
ผมไม่ได้ต้องการให้ใครมาเชื่อเหมือนผมแต่อันนี้มันเป็นความเชื่อส่วนตัวของผม
ซึ่งผมคิดว่าเออมันใช่แน่นอน
เดี๋ยวเราตอนเที่ยงตอนเที่ยงเผื่อจะได้สัมภาษณ์อาจารย์ออส หรืออาจารย์เจตไหม ใช่

ใช่เอากระสือไปอีกสักเรื่องหนึ่ง เอากระสือไปอีกเรื่องหนึ่ง